เจอหยอดหนักกว่าเดิมเลยค่ะจากชิปปี้

ผม หยอดไม่หยุดเหมือนจะเอาจริงแล้วนะคะตอนนี้
เอาจริงไหมเขาก็ถ้าถามผมก็มันก็ไม่ได้เชิงว่าเอาจริงหรอก
ก็ชิปปี้ก็เป็นสไตล์นี้ผมก็คือไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่
แต่วันที่ผ่านมาพี่บอยเจอสภาพนี้มาตลอด
ก็เขาก็จะชอบแบบมีอะไรประมาณเนี้ยเล่นกับเราอยู่เรื่อยๆ
อะไรอย่าง เงี้ยครับ แต่ครั้งนี้เหมือนเขาเปิดเผยไงพี่บอยเหมือนโพสต์
ต่างหลังจากที่ออกงานครั้ง นั้นก็แบบโพสต์โพสต์ ประกาศตัวเลยอะ

ผมว่าเขาก็ทำสนุกสนุกด้วยไปถึงตัวชิปปี้อะเนาะ

อะไรอย่างเงี้ยก็จะอย่างในไลน์ไม่หยอดขนาดนี้เหรอครับพี่บอย

แต่ก็จะแบบมีแบบเออชวนไปกินข้าวบ้างอะไรบ้าง

ไปกินข้าวมั้ยหรือเขาชวนเราอย่างเดียว
คือถ้าผมชวนชิปปี้ไปกินข้าวก็ก็เป็นเรื่องปกตินะ

แต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
เพราะว่า ชิปปี้ไม่ค่อยมายิม

ผมว่าสำหรับผมก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบแปลกประหลาด

แบบ ประมาณว่าโว้ยให้แบบเออ
ก็คือแบบประมาณว่าคือ ไม่จบแล้วทีแบบประมาณว่ายัง

ในอนาคตมันจะเกิดขึ้นจริงๆนั่นก็เป็นเรื่องอนาคตอะครับ

คือผมไม่อยากจะแบบมานั่งตอบว่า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

คือด้วยด้วยความที่ตอนนี้ที่ผม ตอบว่ายังไม่มีอะไร

อยากจะ มีแฟนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับมีใคร เออ
ใช่ ใช่ ก็ยัง รู้สึกกับทิปปี้ว่าเป็นน้องสาวอยู่

คือ ใช้ใช้คำว่าหวั่นไหวมันก็คงไม่ได้หวั่นไหว

หมายถึงว่าเวลาที่เราพูดหรือคุยอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
มักจะมี moment ที่ทำให้เราแบบยิ้มได้
แบบว่าเออชอบพูดอะไรแบบน่ารักน่ารักออกมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังเรายังไม่ได้คิดเกินไปมากกว่านั้น
แต่น้องสาวเราก็เปิดทางแล้วนะคะพี่บอย วันใหม่ก็เปิดทางแล้วว่าโอ เค ถ้าชิปปี้ไม่ชิปปี้ เออเราว่าไงคะ ใช่ วันใหม่เปิดแล้ว ครับ ผม ก็เอ่อเรื่องเรื่อง
วันใหม่เนี่ยคือผมก็จะตอบอย่างนี้แล้วกันว่า
สมมุติถ้าเกิดว่าผมแบบ คุยกับใครสักคนนึง
แล้ว ถ้าวันใหม่เขาชอบด้วยอันนี้ผมก็ happy
หมายถึงว่าเราก็อยากจะให้ คนที่เข้ามาอยู่กับเราก็เข้ากับน้องสาวเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คือด้วยความที่ความจริงแล้วอะวันใหม่อะเคยเจอชิปปี้แล้ว

เขาอาจจะลืมแต่ว่าเขาเคยเจอกันแล้วเขาเคยไปเจอที่งาน meeting อะไรอย่างเงี้ยเออ

อืมอืม ก็คือเหมือนชิปปี้ก็เข้ากับเด็กได้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับชิปปี้ก็ค่อนข้างเข้ากับวันใหม่ได้ตอนนี้เขาเจอกันนะเขาก็เล่นกันสนุกสนุก แล้วคุณก็เป็น moment ว่าหวาน เออ เอออะ

เล่นแบบอารมณ์ประมาณว่าเออเหมือนกับว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างนี้แล้วแต่อันนั้นอะบังเอิญจริงๆว่า
ไอ้รูปใน Instagram อะมันมันขึ้นมาจริงๆว่ามันครบสองปีพอดีนั้นถ่ายละครด้วยกันอะไร
ก็เลยเออเห็นพอดีก็เลยเอามาลง

แต่ว่าคือถ้าเกิดผมก็ไม่อยากเขียนแคปชั่น
อย่างเงี้ยเออ อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วอย่างเงี้ย
คือผมรู้จักเขามาน่าจะสี่ห้าปีแต่ว่าที่เขาเพิ่งจะแบบ
บ้องกับผมก็ตอนตอนเนี้ยเล่นละครด้วยกันนี่แหละ

แต่พอสนิทแล้วเขาก็เออเป็นอย่างนี้แหละครับเป็นเป็นอย่างนี้มาสองปีแล้วครับ
แต่แต่เขาเป็นกับเราคนเดียวเลยนะ อืม เขาเป็นเขา

ผมไม่ได้หมายถึงว่าชิปปี้เขาเป็นสายหยอดสายแอลนะ

หมายถึงว่าเขาก็ ขี้เล่นกับทุกคนใช่คือ เล่น

ทุกคนชอบอะไร แต่ของเราดูชัดเจนกว่าคนอื่นนะพี่บอย

คะ เออก็ก็รอรอ เออ

คิดว่ายังเออผมยังเรื่อยๆอยู่อะเหมือนกับว่า ผมยัง ชีวิตยังแบบว่าเออ happy ยังไงวะ

มันก็มันก็ มี ก ระทบเข้ามา บ้างแหละเอาจ ริง Et le Covid dix-neuf euh,
แต่ว่าคือหมายถึงว่าเราก็มีมานั่งคิดบ้างว่า
เออเราเราพร้อมจะมีหรือยัง
หมายถึงว่าตัวผมเองอะนะหมายถึงว่าไม่เกี่ยวคนอื่น
แต่หมายถึงว่าผมอะ กลับไปกลับมาระหว่างว่าเอ้ยมีแฟนละกัน

ยังไม่มีดีกว่าเว้ยอะไรเงี้ยคือ ผมกลับไปกลับมา อยู่สองเอออยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยครับทีนี้ เออสองจิตสองใจ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ได้คิดว่าผมไม่อยากจะแบบ ลังเลแล้วไปเริ่มคบใครสักคน อืม
ผมอยากจะแบบมั่นใจแล้ว ค่อยค่อยคบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่เออ ตัว มั่นใจอ่าความมั่นใจค่อยยังยังเสียดายความ โสด
ตัวผมเองอะผมยังแบบไม่มั่นใจเลยเพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยากให้ตรงนี้ไปสร้างความลำบากให้กับใครอะไร
วันไหนมั่นใจก็บอกชิปปี้นะคะ ได้เหรอ บอกเราสิบอกเรา
คือไอ้ตรงชีวิตตรงเนี้ยคือถ้าผมมีใครผมไม่ได้กลัวว่าจะเสียผมไม่ได้เสียดายความโสด
หรือว่าไม่ได้กลัวเสียความสุขไปแต่แค่ รู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันก็กำลังลงตัวพอดีพอดี
แล้วก็ กลัวแค่ว่าถ้าเรา มีใครอีกคนนึงเข้ามาแล้วเราจะแบ่งเวลาได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อะไรอย่างเงี้ยด้วย ด้วยด้วย ข่าวมันหนาหูมาขนาดนี้คุณแม่ว่าไงบ้างครับพี่บอย แม่ก็
แม่เขาก็ไม่ได้ค่อยว่าอะไรนะครับผมเขาก็จะมีมาแบบพูดถึงข่าวบ้างอะไรบ้าง
ขำๆอะไรเงี้ยอย่างที่แบบเห็นสำเขาก็ บอกตลกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้มีอะไรแต่ก็คือประมาณเนี้ยประมาณ
โอเคขอบคุณค่ะพี่บอย